มาชมเล่าเส้นเป็นเรื่องกันต่อเพราะช่วงที่แล้วพอสไว้ที่หน้าตาของบะหมี่อัศวินที่น่ากินแบบกระชากใจแล้วก็ยังได้ยินเสียงแว่วๆมาว่าเฮียวินัยใจป๋าจัดเมนูบะหมี่ผัดมาให้อีกหนึ่งจานอ้าวไปชิมกันเลยค่ะ

อ่ามา

ว่าเราขายบะหมี่มาก่อน

ตัวเส้นที่เป็นเส้นบะหมี่กวางตุ้งนะครับผมอันนี้อะไร โกยซีหมี่อะอันนี้พิเศษยังไง อันนี้โกยซีหมี่
ก็คือบะหมี่นี่เราก็ใช้บะหมี่กวางตุ้งเนี่ย ความได้เปรียบก็คือว่าเส้นมันอร่อยอยู่แล้วนะ อ่าก็ ครับ เออตัวเส้นมันดีอยู่แล้ว
ผมก็เลยคิดมาทำเมนูที่ว่าสำหรับคนชอบทานอาหารจำพวกราดหน้าพวกเส้นอะไรพวกเนี้ย ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกเมนูขายดีของทางร้าน ขายดีเหมือนกันครับ
คือเส้นเขาจะหอมค่ะ ก็เอาไป ร่อนในกระทะให้มันหอมแล้วก็มาทำน้ำราด
โปยชิหมี่ที่นี่จะแปลกอยู่ที่อื่นเพราะว่าเราไม่ได้ใส่หน่อไม้ อ๋อเออเออทำไมไม่ใส่หน่อไม้อะ
คนจีนเขาจะมีความคิดอยู่อย่างว่าหน่อไม้กินแล้วแสลงอะไรอย่างเงี้ยพอกินยาพวกหน่อไม้เนี่ยเขาจะไม่กิน
เราก็เลยตัดหน่อไม้ออกไปแล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองใส่แทนพวกนี้แทนใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสองเมนูขายดี
แล้วก็ทางร้านที่ขายดีอีกอย่างหนึ่งคือมีกิมมิคของทางร้านด้วยอย่างที่เห็นไปคืออัศวิน
ที่เป็นความน่ารักนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของเมนูเมนูทางร้านนี่แปลกทั้งนั้นเลย
ไข่เดี่ยวนะ มีอะไรอีก ข้าวดาวพระศุกร์ ก็มีข้าวดาวพระศุกร์ ข้าวช็อกโกแลต
ดาวพระศุกร์นี้ก็เป็นไข่กะเพราไข่ดาว ครับ กะเพราไข่ดาว ทำไมต้องดาวพระศุกร์อะ
ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะแต่ว่าพอตั้งชื่ออย่างนี้แล้วคนชอบสั่ง
คนชอบสั่งอ๋อดาวพระศุกร์มันละครมันดังตอนนั้นดาวพระศุกร์มันดังนะฮะ
เรามาสู่ไข่ระเบิดอ่าไข่ข้าวมนุษยูคืออะไร

คนจะชอบมรุตยูดำจานหนึ่งอะไรอย่างนี้
ซีอิ๊วดำจานหนึ่งนะ ช็อกโกแลตคืออะไร แล้วก็

นี่ก็เป็นเมนูที่น่ารักของทางร้านนะใครเป็นคนคิดทั้งหมดเนี่ย
ผมก็คิดแล้วก็เด็กก็นั่งคุยกันก็ช่วยกันคิดนะ
ได้ฟังชื่อแต่ละเมนูของเฮียวินัยแล้วก็แอบยิ้มเล็กเลยนะคะ

แต่ก็เห็นได้ชัดนะคะว่าสามารถเรียกความสนใจให้กับลูกค้าได้
พ่อค้าแม่ค้าร้านอื่นก็ลองเอาไอเดียของเฮียวินัย

เพราะถือว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าสนใจ
ทำง่ายแล้วก็อาจจะช่วยเพิ่มรายได้ให้กับทางร้านของเราด้วยนะ
คนอยากจะมาลองทานแล้วร้านเหล่ากุ้ยอยู่ที่ไหนเอ่ย
ร้านผมอยู่ในซอยรามคำแหง ยี่สิบ

เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม

ไปนอนต่อนะดูนอนน้อยพักผ่อนเยอะนะ
ได้ความรู้และความอร่อยของบะหมี่แห้งยำไข่เดี่ยว
และโกยซีหมี่จากร้านเหล่ากุ้ยกันไปแล้ว
แต่ว่านักเล่าเส้นของเราเขายังไม่พอใจ
เรียกว่ามาทั้งทีต้องขยี้ให้สะใจ
จนได้มาเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่รสเข็น
ที่มีลูกค้ามาอุดหนุนจนแน่นเต็นท์กันอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
มาถึงร้านสุดท้ายกันแล้วนะครับที่คุณผู้ชมสามารถเดินทางตามรอยเล่าเส้นได้
แบบสบายกระเป๋าย่านรามคำแหงพระรามเก้าแถวนี้นะครับผม
ร้านนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับผม
ซึ่งขายดีมากๆเลยเรามานั่งรอเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เริ่มถ่ายทำเพราะว่าคนเต็มร้านไม่มีที่ให้เราจริงๆครับ
ไปสืบสาวราวเส้นดีกว่ารอมานานแล้วครับ

สวัสดีครับอ่าพี่สมภารเอาหยุดหยุดจัดแป๊บนึงหยุดจัดแป๊บนึง
คุยกันก่อนพี่สมภารนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสูตรมะระซุปเปอร์ตุ๋น

โอ้โหเดี๋ยวต้องถามก่อนทำไมถึงเป็นซุปเปอร์ตุ๋นเนี่ย

นับเป็นตัวไม่ได้ต้องนับเป็นชิ้น

ชิ้นนี่หมายถึงว่าหนึ่งน่องก็ทำเป็นหนึ่งชิ้นถูกไหม
ผมหนึ่งน่องและหนึ่งชิ้นหรือหนึ่งสะโพก

มันอยู่ที่ว่าจะตุ๋นหม้อแรกห้าสิบโล

เราก็กว่าจะเดือดก็ประมาณหนึ่งชั่วโมง

ครับผมพอเดือดปุ๊บก็ตั้งเวลาสิบห้านาที
เดือดปุ๊บสิบห้านาทีแล้วปิดเหรอ?
ปิดนะฮะ แล้วก็อบไว้ประมาณอีกสิบห้านาที อ่า
แล้วก็จะมาเปื่อยออกมาเป็นลักษณะนี้

ไก่ที่ใช้เนี่ยเป็นไก่วัดหรือเปล่า?

อ๋อไม่ใช่ไก่วัดนะเพราะเห็นสมภารไง
สมภารไม่กินไก่วัด ไม่กินไก่วัดกินไก่จากโรง

ก็มีเครื่องยาจีน สิบสาม ชนิด

มีหมดครับผม
จากจะพิถีพิถันในการคัดเลือกสายพันธุ์ของไก่แล้วนะคะ
ส่วนของการตุ๋นก็ต้องพิถีพิถันไม่แพ้กัน
โดยในแต่ละวันพี่สมภารจะต้องแยกไก่ไว้เป็นส่วน
แบ่งเป็นน่องเล็กน่องใหญ่ปีกสะโพกและขา
เพื่อนำเรียงใส่หม้อแล้วตุ๋นในน้ำซุป
ดัดแปลงมาจากน้ำราดข้าวขาหมู
เป็นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เพราะเป็นเวลาที่พี่สมภารทดสอบมาแล้วว่า
เนื้อไก่จะเปื่อยนุ่มกำลังดี

รอทำเมนูเส้นง่ายๆแต่อร่อยมากมายในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องแล้วล่ะค่ะ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องสนับสนุนโดยนมข้นจืด

สวัสดีครับเชฟตูน ครับ สวัสดีครับพี่น็อตสวัสดีครับทุกท่าน
คุณผู้ชมครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องนะครับ
วันนี้เราก็มีเมนูง่ายนะครับมานำเสนอให้คุณผู้ชม
สามารถที่จะทำเองที่บ้านได้นะครับอ้าวเชฟวันนี้เราจะทำเมนูอะไรดีครับ
ขอบอกเลยวันนี้เป็นเมนูผสมผสาน ครับผมระหว่างแกงไทยและอาหารอิตาเลียนอืม
แกงไทยและอาหารอิตาลีที่เรากินกันปกติก็สปาเกตตี้ผัดแกงนู่นแกงนี่
ง่ายไป อ่าวันนี้ต้องซับซ้อนกว่านั้นนะครับง่ายไปเหรอ ครับผม
เมนูนี้ครับผมมัสมันลาซัญญาเนื้อ อ๋อเมนูวันนี้นะครับ

รู้ส่วนผสมกันแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเรามาเริ่มขั้นตอนวิธีการทำนะครับเชฟครับ
ใส่หอมใหญ่เลยครับ โอเคอะระหว่างเชฟผัดนะครับ
เรามาทำความรู้จักกับเส้นลาซัญญากันหน่อยเป็นพาสต้าที่มีลักษณะใหญ่
แบบใหญ่ซึ่งเท่าที่ทราบมานะถือว่าเป็นเส้นพาสต้ายุคแรกเริ่มเลยนะ
โอเคเนื้อก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้ว
สามารถเปลี่ยนเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้

ใช่ว่าเน้นก็เอาไปตับเอาไปบดก็หน่อยให้ละเอียด
พอถึงขั้นตอนนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็ต้องใส่กะทิละ
แต่วันนี้ครับผมเราไม่ต้องมานั่งคั้นกะทิเองนะครับ
ที่ใช้ง่ายและสะดวกสบายมากๆครับ
ถ้าอย่างนั้นนี่เลยครับกระป๋องนี้นะครับ
สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู
ทำให้รสชาติอาหารเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ
แล้วตอนนี้นะครับมีขนาดใหม่ด้วยนี่เลย
กระป๋องเล็กเหมาะกับครอบครัวเล็กและสะดวกยิ่งขึ้น
เพราะเป็นฝาพร้อมเปิดด้วยนะครับ
สีสันหน้าตากลิ่นทุกอย่าง โอเคเลยนะเนี่ย เอามันฝรั่งนะครับผม มัสมั่นนะครับ ใส่มันฝรั่งลงไปครับพี่เสร็จแล้วเราจัดการปรุงรสเลย ครับผมปรุง รสเลยนะ
ใส่ถั่วลงไปเป็นอย่างสุดท้าย แค่พอมีกลิ่น
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เรามาจัดใส่ชามแล้วก็รออบเลย ชั้นสุดท้ายแล
ปิดท้ายด้วยชีสนะครับจะเรียงกี่ชั้นก็ได้แต่ต้องปิดท้ายด้วยชีสนะครับ
เสร็จแล้วนะครับก็นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ อันนี้จะใช้เวลานานหน่อย
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับก็เดี๋ยวครับผม
ชีสมันจะไหม้มันจะ burn มันจะ melt ลงมา อื้อหือเชฟครับ

ตาดูดีมาก อ่าเป็นไงล่ะ แล้วก็กลิ่นก็หอมมากๆด้วยเช่นกันนะครับผม ใช่ครับ อะลอง
ชิมดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไง ต้องบอกอย่างนี้เลยเชฟ พอได้ทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับผม ครับ
ได้สัมผัสที่นุ่มนวล รสชาติมัสมันแบบไทยที่มีกลิ่นหอมของนมเบา

ใช่เลยครับพี่น็อต แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำอาหารอร่อยๆ ได้หลากหลายเมนู
รับรองว่าได้ทานของอร่อยเหมือนกับเราสองคนแน่นอน
วันนี้เราคงขอทานกันต่อนะครับผมแล้วสัปดาห์หน้ากลับมาดูกันว่าจะมีเมนูอะไรมาแนะนำให้คุณชมอีกนะครับผม